เป็นข่าวที่ไปเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของปิ่นโต
แต่ว่าข่าวแรกเป็นข่าวสลดก่อนนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะช่วงพักเที่ยงทุกวันเลยนะ
เขาจะเอาปิ่นโตจากวัดไปส่งให้กับคุณแม่ซึ่งอยู่ที่บ้าน
แต่หลังจากวันหนึ่งค่ะขณะที่เขาขี่รถจักรยานยนต์
เอาปิ่นโตไปส่งแม่นี่แหละเกิดอุบัติเหตุ
รถพ่วงทับจนเสียชีวิต
ไม่ได้เอาปิ่นโตไปให้คุณแม่เลยนะคะ
และมีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมดค่ะ

นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะในวงสีแดงเนี่ยคือรถจักรยานยนต์
ซึ่งมีผู้ชายเป็นคนขี่กำลังจะเอาปิ่นโตไปให้แม่
และจะเป็นช่วงที่ล้มลงเห็นไหมคะ
และรถพ่วงทับร่างของเขาจนเสียชีวิตอยู่บนถนนทันทีเลย
ถนนนี้คือเพชรกะเสมขาเข้านครปฐมค่ะ
ผู้เสียชีวิตนะคะคือนายสุรพันธ์ชะเอมอายุ ยี่สิบแปด ปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงเมื่อวานนี้นะคะ
ก็คือเป็นเหตุการณ์รถพ่วงมาชนรถจักรยานยนต์ของนายสุรพันธ์ก่อน
ก็คือผู้เสียชีวิตจากนั้นรถจักรยานยนต์ของนายสุรพันธ์
แล้วหลังจากนั้นพอรถจักรยานยนต์ล้มลง
รถพ่วงที่ขับตามมาทับร่างจนเสียชีวิตค่ะ
แต่กล้องวงจรปิดที่เราเห็นทั้งหมด
อาจจะไม่ได้เห็นชัดว่ารถจักรยานยนต์ของนายสุรพันธ์
ขณะที่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตหลังจากเกิดอุบัติเหตุขึ้นเที่ยงเมื่อวานนี้
ก็ไปทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณจากจุดเกิดเหตุนะคะ
มีแม่แล้วก็ย่ารวมถึงพระ
ซึ่งพระเป็นพ่อของผู้เสียชีวิตไปทำพิธีด้วยกันค่ะ
ก่อนที่จะพากันไปเตรียมงานศพที่วัดไผลล้อมที่นครปฐมนะคะ
นางปรีตาพรสังสินชัยแม่ของผู้ตายเปิดเผยว่า
ลากับสามีมาได้ประมาณสิบกว่าปีแล้ว
แต่ว่าลูกชายคนเดียวคนนี้ไปมาหาสู่กับพ่อ
ซึ่งบวชเป็นพระเป็นประจำเลยล่าสุดค่ะ
พ่อบวชเมื่อก่อนเข้าพรรษาที่ผ่านมา
ลูกชายก็ไปหาพ่อนะคะช่วงเที่ยงทุกวันเนี่ย
เพื่อนำอาหารที่เหลือจากพระฉันมาให้แม่

ซึ่งแต่ละวันจะมีการสลับให้พ่อเลี้ยงมาส่งหากลูกชายไม่ว่าง
เพราะทำงานเป็นพนักงานล้างรถที่โชว์รูมแห่งหนึ่ง
วันเกิดเหตุเป็นวันพระใหญ่นะคะ
ว่าลูกชายได้อาหารมาค่อนข้างเยอะ
คงอยากเอาไปให้เองเพราะจะได้แบ่งให้เพื่อนบ้านด้วย
แต่มาเกิดอุบัติเหตุซะก่อนนะคะ
นอกจากนี้แม่ยังเปิดเผยว่านายสุรพันธ์มีภรรยา
ซึ่งกำลังตั้งคันห้าเดือนอยู่ด้วย
อยู่ในอาการโศกเศร้าค่ะอยู่ระหว่างทำใจ
เพราะทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว
โดยภรรยาของผู้ตายบอกว่าสามีกำลังสร้างเนื้อสร้างตัว
เพื่อที่จะมีครอบครัวสมบูรณ์ในอนาคต

ตัวเองเสียใจมากนะคะตอนนี้เท่าที่ทราบคือ
ยังไม่มีใครออกมารับผิดชอบด้วยค่ะ

ร้อยตำรวจเอกเฉลิมพลแต้ม
รุ่งเรืองรองสารวัตรสอบสวนสพเมืองนครปฐม

ซึ่งเป็นรถตู้ที่รถจักรยานยนต์เสียหลักไปชนท้ายเนี่ยนะคะ
และส่งร่างผู้เสียชีวิตชันสูตรแล้ว
และจะมีการตรวจรถที่เกิดเหตุรวมถึง

พร้อมยืนยันจะให้ความเป็นธรรมแน่นอนค่ะ
ก็แสดงความเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
ที่ต้องสูญเสียคนดีไปอีกหนึ่งคนของสังคมเนี่ยนะคะ
ส่วนเรื่องของคดีความเดี๋ยวเราตามให้นะคะ
เพราะว่าคุณยุธยาตุ้มีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ลงพื้นที่ไปดูเรื่องนี้ด้วยนะคะ